ซึ่งแน่นอนนะคะนอกจากเรื่องงานแล้วเราก็อัปเดตความหวานเรื่องความรักกับน้องยายาด้วยค่ะ
เพราะอีเวนต์คราวก่อนเนี่ยจำได้ไหมน้องยายาพูดชัดเจนเลยนะคะว่าเรื่องแต่งงานแม้จะไม่พร้อม
หนูรอได้แต่ก็ไม่อยากรอนานนะจ๊ะ
นี่น้องยายาส่งสัญญาณมาขนาดนี้นะคะ
พี่แบรี่ก็บอกเลยนะคะว่าใจเย็นอีกนิดอันนี้ไม่ได้บอกยายานะคะแต่ว่าบอกกองเชียร์นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ณเดชน์เขามีเหตุผลนะคะเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยตั้งใจเลยว่าหลังจากหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยต้องใช้ชีวิตคู่ต้องเต็มที่ค่ะ
เรื่องงานต้องมีให้น้อยที่สุดค่ะดังนั้นก่อนแต่งมันต้องใช้เวลาต้องเคลียร์กันก่อนค่ะ
แต่เราล้วงมาแล้วนะคะว่าคิวงานณเดชน์มีแค่ถึงสิ้นปีนี้
เฮ้ยมีลุ้นนะคะปีหน้านี่ว่างยาวโฟลเลยล่ะค่ะ
เขาไม่รู้นะคะว่าข่าวดีที่หลายคนรอคอยรวมไปถึงเราด้วย
จะเป็นต้นปีหน้าปีสองห้าหกหกหรือเปล่าเอาไปฟังหน่อยจ้า

ผมเป็นคนที่ผมอยากที่จะให้เวลา กับโมเมนต์ตรงนั้นมากที่สุด
ผมอยากที่จะให้กับเขาเลยเต็มเลยอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นช่วงเวลาที่หนึ่งปีสองปีเลยที่เราอาจจะแบบ เรียนรู้กัน
เราทำงานมา เกือบจะยี่สิบปีสิบห้าปีสิบหกปีแล้ว
การที่จะ ถอยตัวเองกลับไปแล้วไปอยู่ในชีวิตช่วงเวลานั้น
มันถอยกลับไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้ให้เวลา

เมื่อโอกาสและสถานการณ์ทุกอย่างมันพร้อม
ผมว่าคง คงคงคงจะแจ้งให้พี่ๆทุกคน ต้องแจ้งนะคะ เพราะว่าพี่ติดตามข่าวมาตลอดนะคะ เชื่อว่าคู่นี้เขาใกล้แล้วล่ะค่ะ ใกล้เต็มทน นะนะนะ
แล้วเจอณเดชน์กับงานเมื่อวานนะคะแอบล้วงอยู่แล้วค่ะ
เมื่อวานนะคะแอบล้วงอีกแล้วค่ะเราล้วงบ่อยมากเลยค่ะ ล้วงมาอีกนะคะว่าจำได้ไหม ล้วงเขาเยอะจัง
แหวนที่น้องยายาเขาใส่จนเป็นประเด็นว่าเป็นแหวนมั่นแหวนจองอะไรหรือเปล่าค่ะ
งานนี้เจอคนซื้อแหวนให้แล้วนะคะอยากรู้สรุปว่าแหวนวงนี้ได้มาแต่ใด

พี่พี่เคย มี puppy love สมัยแบบ สมัยแบบเป็นวัยรุ่นไหมแบบเด็กๆประถมอะไรอย่างเงี้ย ของแทนใจอะ เออเราก็ต้องแบบว่ามีให้บ้างอะไร

ว่างก็ใส่แต่ก็เหมือนจิเวอรี่เหมือนของแบบเครื่องประดับอะ
ใส่ตามเสื้อผ้าตามชุดตามอะไรอย่างนี้

มันเป็นความทรงจำเด็กสมมุติถ้าเรามีแฟนตอนเด็กอะเนาะ

แล้วก็ได้แหวนมาใส่แล้วเราก็มโนไปว่าเป็นแหวนแบบจับจองอะไรอย่างนี้
ตายมีแฟนกับเขาด้วยเหรอเนี่ยอุ้ย อยู่ในโลกของตัวเองไปก่อน ใช่ค่ะไม่แต่คือเห็นเขาหวานแล้วเราก็หวานตามไง เป็นของแทนใจพี่แบร์เขา